เราเห็นในหลายประเทศเขาประสบความสำเร็จมาแล้วนะฮะ
อย่างประเทศสหรัฐอเมริกานี่
ทางท่านโจไบเดนผู้นำของเขา

โดยไม่สวมหน้ากากอนามัยแล้ว

ซึ่งจริงโจไบเดนก่อนหน้านี้
ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมามันเกิดจากการฉีดวัคซีนครับ ซึ่งทำให้ประเทศไทยเนี่ยกระทรวงมหาดไทยสั่งการเลย คุณต้องเตรียมพร้อมทั้ง ค่ะ
ในหนึ่งอำเภอต้องมีหนึ่งแห่ง ที่พร้อมที่จะฉีดวัคซีนให้กับประชาชน ค่ะ
คุณต้องพร้อมตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม

คุณชัดชัยพรมเลิศประหลัดกระทรวงมหาดไทย
สั่งการไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ

บุคลากรสถานที่วัสดุอุปกรณ์อะไรก็ตามนะครับ
ที่จะต้องใช้ในการฉีดวัคซีน
ให้เพียงพอกับประชาชนที่มาลงทะเบียนเนี่ย

แล้วก็เพิ่มข้อมูลสถานที่ฉีดวัคซีนของจังหวัดทุกแห่ง
เข้าไปในระบบของหมอพร้อม
รวมทั้งซักซ้อมระบบไปเลยฉีดวัคซีนให้มีความพร้อม
ภายใน ยี่สิบแปด พฤษภาคมอย่างที่ผมนำเรียนไป
ทำให้หลายจังหวัดนะครับมีการจัดกิจกรรมรณรงค์
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเนี่ยประชาชนมาลงทะเบียนฉีดวัคซีน

ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกวงโปรงลางสะออน
คนนี้คนนี้เขาเป่าแคร์มาเลย
เป่าแคนแล้วก็เขาบอกว่ามาพร้อมกับกรอนลำเพลิน

แต่บอกได้ว่าถ้าคนอีสานฟังแล้ว
เท้าไม่ขยับนี่ให้ตีเลยค่ะ
นี่น้องดาวได้ยินเสียงแคร์ปั๊บเคาะมือตามไปเลย มือสั่น

คือชวนวิธีนี้ให้ประชาชนมาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า

นี่ฮะตำบลบ้านค้อคือตั้งเป้าหมายให้ประชาชนเนี่ย
ลงทะเบียนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตำบลขณะ
ขณะนี้เนี่ยนะการลงทะเบียนมันเพิ่งไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ไปดูโคราชกันครับนายวิจิตรกิจวิรัตินะครับ

แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจระเข้หิน
ลงพื้นที่ไปชี้แจงทำความเข้าใจ
แล้วก็ให้บริการลงทะเบียนในระบบหมอพร้อมสำหรับ
กลุ่มเป้าหมายแบบเคาะประตูบ้านเลย
มันต้องอย่างนี้นะฮะตามภูมิภาคเนี่ยมันต้องไปเจอ
ไปเจอเขาถึงจะเชื่อนะบางทีหน้าจอโทรศัพท์เขาไม่เชื่อ

โดยจะเริ่มฉีดวัคซีนในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้
ซึ่งกลุ่มผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวเจ็ดโรค

พร้อมจะเข้ารับการฉีดวัคซีนเกือบทั้งหมดเลย

เชียงใหม่ล่ะเชียงใหม่นะครับ
เพจของโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับเปิดเผยแผนการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ในส่วนของโรงพยาบาลนครพิงนะครับ
ว่าจะเริ่มให้บริการฉีดวัคซีนสำหรับประชาชนนะฮะ
ทั่วไปทุกกลุ่มตั้งแต่เจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไป
ก็ทำให้คุณหมอวรรณยูจำนงประสาทพรท่านรองนายแพทย์สาธารณสุข

จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคุณผู้ชมมีประชากรหนึ่งล้านเจ็ดแสนคน
ถ้าบอกว่าจะฉีดวัคซีนให้ได้
มีเขาเรียกอะไรนะภูมิคุ้มกันหมู่

กำหนดแผนเลยว่าจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้อย่างน้อย

จึงจะครบตามเป้าหมายภายในสี่เดือน

แล้วก็เมื่อวานนี้หลายคนคงจะเห็นแล้ว
หลายคนที่ชอบกินเฟรนด์ฟราย นะฮะ อา

ฉีดวัคซีนเพียงแค่เข็มแรกเท่านั้นนะ

ฟรีเลยสำหรับ ห้าหมื่น สิทธิ์แรก

คนที่ไปฉีดมาแล้วเพียงแค่โชว์หลักฐานนะฮะ
ใบรับรองการฉีดวัคซีนตั้งแต่เข็มแรกเลยนะ
ตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไป

ส่วนคนนี้นี่นี่เพิ่งมาเฟรนด์ไฟล์นะ

เขาอาจจะเขาก็ต้องให้มาด้วยแหละค่ะพี่ค่ะ

เอกชนหลายส่วนอาจจะมามีส่วนในการรณรงค์แคมเปญ

แล้วถ้าจูงใจนะแบบไอเดียของคุณหมอท่านนี้นะ

คุณหมอมนูลลีชเวงวง
คุณหมอของโรงพยาบาลวิชายุทธ์นะฮะ
กลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยมี

เรื้อรังอีกสี่ล้านสามแสนคนสองกลุ่มนี้นะ

ต้องยอมรับแล้วยังมีความกลัวอยู่นะฮะ
ต้องยอมรับว่าการลงทะเบียนผ่านแอปหมอพร้อม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนสูงอายุชาวบ้านทั่วไป

แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้นะ

แต่จะมีการออกลอตเตอรี่

หรือว่ามีแนวคิดออกมาบอกว่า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

ต้องมองไปที่เรื่องของ

เขาไม่ได้ใช้วิธีไฮเทคแบบบ้านเรานะ

ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่โทรศัพท์ครับ
หรือแม้กระทั่งการตามตัวให้มาฉีดวัคซีน

ซึ่งคุณหมอบอกว่าประเทศไทยควรทำแบบนั้นด้วย
คนไทยบางคนที่กลัวผลของวัคซีนใช่ไหม

สหรัฐอเมริกาบางรัฐนะ

สำหรับคนฉีดวัคซีนที่อายุสิบแปดปีขึ้นไป
ดาวหันมามองพี่สายตาดู

ฟรีค่าโดยสารรถประจำทางรถไฟฟ้า

เผื่อจะเป็นแนวคิดบ้าง นะฮะนี่แหละครับคือถ้าสมมุติว่า เออ
เนื่องทุกเดือนจนกว่าจะถึงปลายปีดึงดูดคนให้มาฉีดวัคซีน
น้องอุ๋ย นะฮะ น้องดาวคุณผู้ชมว่ามันจะดีไหม ค่ะ
ดีนะก็อาจจะเป็นอีกแรงดึงดูด
ที่ทำให้หลายคนสนใจแล้วก็เข้ารับการฉีดวัคซีน

นะคะก็ได้เห็นมาตรการการจูงใจเนี่ย

สร้างแรงจูงใจให้หลายคนไปฉีดวัคซีนกัน